กินดีกว่า สเต็กเนื้อสเต็กเนื้ออยากกินไหมพี่เบิร์ต ไม่มีให้ขออภัยด้วย ค่ะ ได้ เออ

อันนี้มีกะเพราให้ เคย ประสบปัญหาสั่งกะเพรามาแล้วมันเย็นชืดไหม?เอาได้ได้ แทนได้
เย็นชืดไม่ร้อนทันใจคุณผู้ชมฮะ ครับ อันนี้ทันใจแน่นอน เพราะว่าเป็นกะเพราต้องทำเองเลย

ดีแล้วเมื่อกี้ผมถามหลังไมค์ว่ามันจะสุก
ใช่ มันสุกนะโอ้มันสุกจริง

จริงเคยเห็นนะร้านญี่ปุ่นเขาก็จะมีเป็นเตาย่างเนื้อ
เอามาให้แถมใน box set แบบนี้เลย
นี่แหละฮะกระเพราบ็อกเซ็ตคุณผู้ชมฮะ
ถ้าเป็นหมูชุดหมูเนี่ย๑แปดสิบเก้าบาท
เนื้อชุดเนื้อราคาสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
บางคนบอกเออนานกินทีก็ดีเหมือนกันได้ทำเอง

แต่อันนี้ต้องบอกเลยนะไม่เหมาะกับคนโมโหหิว
ถ้าเกิดว่าโมโหหิวกว่าจะโอ๊ยหมูจะสุกกว่ากะเพราเออ

ภาชนะต่างที่ร้านให้มาหนึ่งเซตเนี่ย

อ๋อมันไม่รักโลก ขยะเยอะ ไม่รักโลกใช่ฮะ

อย่างเช่นอร่อยปากลำบากโลก
เอออันนี้เขามองว่าเออมันไม่ค่อยรักโลกเท่าไหร่นะ
บางคนก็บอกอาหารแค่หนึ่งมื้อเนี่ยแต่ขยะค่อนข้างเยอะนะ

จากนี้มีคนให้ข้อมูลว่าร้านน่าจะนำไอเดียมาจากร้านเนื้อย่างที่ต่างประเทศ
อย่างในฮ่องกงเนี่ยมันมีทำบ็อกเซตย่างเนื้อคุณ
แบบนี้ใช่ไหม คือ ทางซ้ายเนี่ย
เนื้อแบบนี้มันต้องมันต้องย่างแล้วกินเลยแล้วย่างไม่ต้องสุกมาก
นี่ทางซ้ายเนี่ยคือถ้าเขาย่างมาให้นะ
มันก็จะมาถึงปากเราก็เย็นแล้ว เออแต่เราย่างเองมันก็ร้อนดี ค่ะ

แต่ร้านนี้เนี่ยร้านใบเพราอย่างที่บอกไป
ก็มันจะมีดราม่าเรื่องขยะนี่แหละคุณผู้ชม
พลาสติกมันเยอะ ค่ะแล้วก็อย่างพวกเรื่องหมูด้วย
สมมุติว่าแบบการเก็บรักษาของหมูสดมันจะยังไง
ใช่ กว่าจะมาถึงลูกค้า

แต่มีอีกคลิปหนึ่งครับอันนี้เป็นช้อนรักโลก

ไหนดูหน่อยฮะ กูจะตักยัง
ดูนะ ข้าวกะเพราไข่ ดาว นะครับช้อนกระดาษ
กับช้อนรักโลก

เออใครเป็นคนคิด

แล้วเวลาจะตักพอโดนความชื้น
มันก็จะอ่อนมันก็จะนุ่ม มันก็จะ เหี่ยวเลย
ค่ตักไข่อะยัง ไม่ได้ เลยค่ะยัง ไม่ขาด เลย
ช้อนเหี่ยวจริงค่ะคุณผู้ชม เหี่ยวเลยดอม

ช้อนเหี่ยวเออช้อนเหี่ยวเลยดอม

ผมกินลำบากมากเลยนะต่อให้ ช้อนพลาสติก ใช่

ตัดไข่ดาวไม่ขาดมันตัดขาดอย่างเดียว
บาดปากเรา เออ ใช่ โอ้นะฮะ

ใช้งานจริงอาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะ